ลูกนักร้องอีสานอินดี้คนนี้คุณผู้ชมประสบความความเขาเรียกอะไรจากเคยที่ประสบความสำเร็จนะ
ออกเพลงกี่ทีร้อยล้านวิวร้อย ล้านวิวตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ต้าได้รับผลกระทบอย่างมาก ถูก ต้อง
ประกาศขายบ้านที่พัทยา บอกว่าอยากกลับไปใช้ชีวิตที่จังหวัดเชียงราย

คุณต้าเนี่ยมีเพลงชื่อแผ่นดินไหวในใจอ้าย
เชอรี่สองร้อยล้านวิวนะจ๊ะ
แล้วก็เพลงอื่นเนี่ยก็เป็นล้านวิวตลอด
พอเจอผลกระทบโควิดเท่านั้นแหละครับ

คุณต้าบอกกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าไม่มีงานคอนเสิร์ตเลย

เธอมีร้านเสื้อผ้าร้านขายของที่ระลึก
ปิดตัวทั้งหมดเพราะไม่มีนักท่องเที่ยว
ตอนนี้สุดท้ายประกาศ ขาย บ้านที่พัทยาซื้อไว้นาน แล้ว นะครับผมก็
บอกว่าขายได้ปุ๊บจะกลับไปใช้ชีวิตที่เชียงราย
ไปฟังเสียงคุณ ต้ากันครับเชิญ ครับ ช่องทาง ที่ ทำมาหากิน เอาบุญเก่ามาใช้ก่อนนะครับผม ก็เป็นบ้านที่ ซื้อไว้นานแล้วนะครับผมก็ประกาศขายไปแล้วนะครับที่เคยมีก็ไม่มีเลยนะครับที่พอจะมีรายได้นะครับก็จะมีทางช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็มีทางเพจของต้าไดวอนะครับแล้วก็มีช่อง TikTok นะครับก็เวลาไลฟ์สดก็จะมีรายได้นะครับ
อยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับผม

ได้กลับมาดูแลสวนที่บ้านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น สวนสวนลำไยนะครับผม

ได้กลับมาดูแลเต็มที่เลยนะครับผม

แฟนๆที่ติดตามโซเชียลของคุณต้าก็จะเห็นเลยว่า
ศิลปินในดวงใจคนนี้นะ ตอนนี้อยู่กับธรรมชาติ
เข้านาเข้าสวน
มีบางวันพักไมค์วางกีตาร์คู่ใจ
ไปคว้านู่นจ้ะไม้แหย่ไข่มดแดง
คุณต้าบอกว่าได้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดแบบนี้
สดชื่นมีความสุขไปอีกแบบ
วันไหนที่เขารู้สึกว่ากลัวแฟนเพลงจะคิดถึง
ก็อาศัยทุ่งนาเป็นเวทีเฉพาะกิจคว้ากีตาร์

อุตส่าห์ยกหูไปหาแล้ววิดีโอคอลไปหาแล้ว
คุณต้ามีเพลงพิเศษให้กับบันเทิงไทยรัฐด้วยครับ ดูแลรักษา ให้หายดีอายขออยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเจ้าจังสิเปลี่ยนถ่ายความเจ็บที่มี
ความห่วงใย หากเจ้าดีขึ้นเมื่อใด อ้ายสิไปเอง เพลงเพราะนะร้องสดด้วยนะก็ต้องปรับตัวกันไปตาม สถานการณ์นะคุณผู้ชมจริง
เป็นกำลังใจกับคุณต้าต่อจวด้วยค่ะ